โครงการพัฒนาดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ช่วยทำให้ชีวิตของชาวไทยภูเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
หรือสมเด็จย่าครับซึ่งได้แรงบันดาลพระไทย
มาจากพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
นำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของรัศดรของพระองค์
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
กลุ่มแม่บ้านและชาวเขาสามช่วงอายุคนกว่าหนึ่งร้อยชีวิต
ที่ร่วมกันถักทอผ้าพื้นและพรมเหล่านี้
เป็นหนึ่งในสมาชิกจากศูนย์ส่งเสริมอาชีพหัฐกรรมและอุตสาหกรรม

พวกเขามีรายได้เลี้ยงตัวเองโดยไม่ต้องอบพยพลงจากเขา
ไปรับจ้างในเมืองเหมือนเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
คำตาคำจริงหัวหน้างานทอผ้า
โครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเล่าว่า
ทุกวันนี้ลืมตาอ้าปากได้
เพราะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ของสมเด็จย่าที่พระองค์เห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งแก้ปัญหาเรื่องการปลูกฝิ่นของชาวไทยภูเขา
จึงทรงมีพระราชปนิษฐานริเริ่มทำโครงการ
พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้านบนดอยตุง
ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
ตอนป้าอยู่ที่บ้านก็ลำบากกันเนอะ
ตอนยังไม่มีโครงการสมเด็จย่ามาสร้างโครงการให้ชาวบ้านชาวเขา

บนเขาก็จะปลูกฝิ่นทานปลูกข้าวโพด
ก็ไม่มีงานทำกันบางคนก็ไปอยู่กรุงเทพ
เหมือนป้าเขาไปอยู่กรุงเทพไปรับจ้างอยู่สวนกล้วยไม้อยู่หนองแขม
สมเด็จยามาสร้างโครงการช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านชาวเขา
ป้าก็ดีใจ ได้ข่าวเนาะก็ดีใจตื่นเต้น
เราจะได้กลับบ้านแล้วไปอยู่บ้านเรา
เป็นบุญคุณของ สมเด็จย่ากับผู้ใหญ่ที่ยังเก็บ คนที่ไม่มีงานทำคนที่ไม่มีกิน
เดี๋ยวนี้อยู่มาก็แต่ละคนลืมตาอ้าปากได้แล้ว
รถมีขี่ ทีวีมีรู ลูกหลานได้เรียน
ผ้าทอพื้นบ้านจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
กลายเป็นผ้าทอมือแฟชั่นในชื่อแบรนด์ดอยตุง
ก้าวไปสู่เวทีแฟชั่นระดับโลก
เน้นใช้วัตถุดิบคุณภาพดีเข้าใจความต้องการของตลาด
ฝีมือที่หลากหลายผลิตขึ้นที่นี่
กระดาษสาที่ผลิตจากพืชดั้งเดิมของดอยตุง
เป็นอาชีพที่สืบเนื่องมาจากการส่งเสริมให้ชาวบ้าน
ปลูกต้นปอสาเพื่อเป็นรายได้เสริม
ทางโครงการจะรับซื้อเปลือกสาที่ชาวบ้านนำมาขาย
กลุ่มผู้ชายก็ทำหน้าที่ต้มปอสาและตีเยื่อสา
กลุ่มผู้หญิงช้อนกระดาษสานอกจากทำกระดาษห่อของขวัญแล้ว
ยังเพิ่มมูลค่าด้วยการออกแบบเป็นสมุด
พัดที่มีลวดลายสวยงาม รวมไปถึงของตกแต่งประเภทกล่องบรรจุภัณฑ์
กาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่ปลูกบนดอยตุง
เป็นอีกหนึ่งผลิตผลดาวเด่นที่นี่ตั้งโรงคั่วกาแฟขนาดย่อม
พร้อมรับซื้อเมล็ดกาแฟจากกลุ่มสมาชิกชาวเขา แปดร้อยสี่สิบสี่ คน
บนพื้นที่กว่า สี่พันสองร้อยสิบ ไร่ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
จนเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟคั่วบดคุณภาพดีภายใต้แบรนด์ดอยตุง
เซรามิกดอยตุงโรงงานเครื่องปั้นดินเผา
เป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
รองรับคนทำงานทั้งกลุ่มหนุ่มสาวที่มีการศึกษาระดับที่สามารถเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์
อันเป็นพื้นฐานของการทำเซรามิกไปจนถึงคนที่มีฝีมือและมีใจรักในงานศิลปะ
เครื่องเซรามิกดอยตุงใช้ดินในพื้นที่
จึงให้สีสวยงามแตกต่างจากดินแหล่งอื่นๆเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเซรามิกดอยตุง
จากสำนักงานควบคุมยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติติดอยู่บนผลิตภัณฑ์นะคะ
เพื่อยืนยันถึงความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความยากจนและการปลูกพืชเสพติดในพื้นที่ค่ะ
แหล่งเรียนรู้งานฝีมือและการแปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตร
ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสมผสานความทันสมัยและรากเง่าของวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างลงตัว
เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า หากคนเราได้รับโอกาสที่ดี ก็สามารถพัฒนาชุมชน พึ่งพาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน